ไปดูเรื่องราวของร่างทรงนะปู่มหาหมุณีกันหน่อยนะครับก็
ที่ไปไลฟ์สดนะนัวเนียกับผู้หญิงนุ่งบิกินี่ตัวเองก็ถอดเสื้อถอดผ้ากันไปนะครับ
ล่าสุดก็เดินทางไปที่ปอทรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมลงสื่อโซเชียลแบบนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยทางกองบังคับการปรับปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกบท.
นายชัยรัฐยอดพรมหรือว่าปู่มหาหมุณี
อริยดาบทอายุสามสิบแปดปี

โฉมใหม่คือย้อมผมดำผมดำแต่งชุดไทยเรียบร้อยเชียวดูสุภาพเรียบร้อยขึ้น
ดีนะก็มาสถานที่ราชการก็ถือว่าเขาทำตัวถูก
ก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์
กรณีไปไลฟ์สดนัวเนียกับผู้หญิงหนุ่มน้อยห่มน้อย
ร่วมกับทางด้านของนายโทนี่
นายชายรัฐหรือว่าปู่มหาหมุณีบอกว่า
พิจารณาจะดำเนินคดีกับตน

เดินทางมาติดต่อกับพนักงานสอบสวน
เพื่อสอบถามว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร

เขาบอกว่าเขารับอีเวนต์อันนี้คืออีเวนต์ที่เขารับงานมา
จากนั้นได้ค่าจ้าง สี่พัน ห้าพัน มา

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
แต่อย่างใดไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ ปกติสังคมในโลกออนไลน์ก็จะมีด่ากันตามปกติจะทำดีไม่ดีเขาก็ด่าเขาก็แย่เขาก็แกล้งกันเล่นกันอย่างเงี้ยครับนี่แหละคือสังคมไทยนะครับคือผมเนี่ยรับงานนะครับไลฟ์สดนะครับทุกบริษัท
ที่จ้างเข้ามาแล้วก็คดีที่บอกว่า

แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าพูดถึงเนี่ย

เพราะว่าเราจบป .สี่ ทุกคนเขาก็รู้
นะครับอาจจะเก่งในเพราะเฉพาะด้านบางด้าน

คือถ้าจะบอกว่าก็เขาจ้างงานมา
บอกรายละเอียดมาแบบนี้แล้วไปทำ

อันนี้มันไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าหน้าของคุณอยู่ตรงนั้น

แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเรื่องของโลกโซเชียล
ไอ้ที่ทำมันถูกกฎหมายไหม

คือมันมีข่าวอยู่แล้วว่าการเปลือยอะไรแบบนี้
ลงโซเชียลมันผิดพรบคอมอยู่แล้ว
ทีนี้ทางด้านของปู่มหาหมุณีก็ยืนยันด้วยว่า
ถ้าบกปทเนี่ยจะออกหมายเรียกหรือหมายจับจริงเนี่ย
ยินดีเดี๋ยวจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อพิสูจน์การกระทำของตนอีกทีนึง
พร้อมยืนยันไม่หลบหนีไปไหนอย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ทางด้านของลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่มแบบ

หรือว่าหลวงปู่จะเอาทางด้านของการศักยันต์คงกระพันธ

แต่หลวงปู่เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องทำมาหากิน

คือคนทำงานสุจริตเราสนับสนุนนะ
เพราะว่าทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป

ก็ต้องตรวจสอบต้องดูกันให้ดีก่อนรับงานด้วยว่า
งานนี้มันถูกหรือว่ามันผิดกฎหมาย
มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเราเรียนน้อยไม่น้อย
คือมันก็ยังมีสมาร์ทโฟนมันก็ยังพอตรวจสอบได้
หลายครั้งที่เป็นข่าวเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็หลายคนหลายอาชีพเหมือนกัน
รับงานได้แต่ถามนิดนึงว่าต้องทำยังไง
ขอบเขตงานเป็นยังไงต้องถอดเสื้อถอดผ้าหรือเปล่า

ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ